สำหรับพระเอกจอมเกลียนของเราเฮียบอยปกรณ์

เพราะว่ามีสาวเขาออกมาแฉ ว่าถูกเฮียหักอก

ใช่แล้วก็ยังมีคอมเมนต์โต้ตอบด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างจะหยาบคายเลยนะคะ
หลากหลายข้อความเลยร้อนจนเฮียบอยปกรณ์เนี่ยนะ
ก็คือเฮียบอยบอกว่าก็ยอมรับว่าเคยถูกสาวปริศนารายนี้

ซึ่งนอกจากตัวของบอยเองเนี่ยนะ
ก็มีเพื่อนดาราชายคนอื่นเหมือนกันที่เคยเจอแบบเขานะคะ
แต่จริงบอยก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายเขาไม่ค่อยสบายอะไรอย่างนี้
แต่ครั้งนี้คือทนไม่ได้จริง
เพราะว่ามันมีการพาดพิงถึงบุคคลที่๓
เฮียบอยก็เลยต้องออกมาขอโทษที่ทำให้น้องเนยได้รับผลกระทบไปด้วย
แล้วก็ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะว่า
อยเนี่ยไม่ได้ไปจีบน้องเนยแล้วก็ไม่ได้ไปจีบฝ่ายหญิงคนไหนใดทั้งสิ้น
เพียงแค่ตอนนี้คือเฮียบอยเขาชื่นชมในผลงานของน้องเนยเท่านั้นเอง
ส่วนฝ่ายคู่กรณีก็ย้ำชัดเลยว่าไม่ได้สนิทสนม
แม้จะรู้จักชื่อหน้าตาก็ตามแต่ว่าคือไม่ได้คิดเอาเรื่องเอาราวอะไรหรอก
แล้วก็ฝากแฟนทุกคนเนาะอย่าไปซ้ำเติมเขาเลย
เพราะว่าเชื่อว่าอีกฝ่ายน่าจะทำไปโดยที่เหมือนแบบเขาไม่รู้ตัว
เพราะว่าเขาน่าจะมีอาการป่วยด้วย
ก็ถือว่าเอาล่ะปิดจ๊อปปิดประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่แบบหล่อจบเคลียร์กันไปเลยจ้

ก็ไปเม้นบอกว่าคุณเป็นใครอะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็จบเนาะเคลียร์ค่ะ